อกถูกใจใครที่จะเป็นผู้โชคดี

บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง

นี่คือโฉมหน้าของผู้โชคดี
ที่ได้รับมอเตอร์ไซค์จากคาราบาลแดง

กับแคมเปญบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี

ตกใจนะครับ ไม่คิดว่าจะได้

ที่ที่ได้มีโอกาสได้ของรางวัลนี้ครับ

แล้วส่งฝามาลุ้นโชคได้เลย

คาราบาลแดงเขาจับจริงแจกจริง

บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง

ขอบพระคุณสำหรับทุกคนนะคะ

ฝาคันโซคูณสองของทุกท่านที่ส่งมา
รวบรวมมาอยู่ตรงนี้แล้วแล้วก็กองใหญ่ขึ้นสูง
ขึ้นทุกวันทุกวันเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะแต่ต้องบอกอย่างนี้นะคะ
ว่าไม่ว่าจะกองสูงใหญ่แค่ไหนเราก็โกยถึงแน่นอนค่ะ
แล้วคนที่ส่งฝามาลุ้นโชคกันนะลุ้นกันให้ดี
เตรียมตัวให้ดีวันนี้เราจับจริงแจกจริงและผู้โชคดี
อาจจะเป็นคุณจริงก็ได้ แต่บอกเผื่อไว้ก่อน
ถ้าวันนี้ไม่ใช่ก็ยังไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเขาจะมีแจกต่อไปเรื่อยนะครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งรางวัลใหญ่ กับการแจกทองทุกเดือน
ทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาทแจกทั้งหมดสามครั้งอะครับ
ผ่านไปแล้วครั้งแรกก็ยังมีให้ได้ลุ้นกันอีกในครั้งที่สองและครั้งที่สาม

เบอร์โทรศัพท์ เขียนด้วยลายมือเช่นกัน พับใส่ฝาแล้วบีบ ส่งที่กล่องรับชิ้นส่วน ตามร้านค้าที่ร่วมรายการ หรือที่อยู่ตามที่
ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้า
ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที
อ่าเป็นยังไงคะกติกาของเราง่ายแสนง่าย
แต่คุณผู้ชมต้องขอบอกอย่างนี้ว่าทำให้ถูกต้องตามกติกากันนะ
ขอย้ำนิดนึงเพราะมีหลายท่านอาจจะยังเข้าใจผิดและทำผิดอยู่นะคะ
ส่วนฟ้าคันโซคูณสองให้เขียนข้อความว่าตักค่ะ

แล้วจำง่ายเขียนบีบส่ง
เข้าใจกติกากันแล้วเพราะฉะนั้นไปดูกันเลยว่า
วันนี้ใครจะเป็นผู้โชคดี
เอาล่ะเอาล่ะอยากรู้แล้วว่าผู้โชคดีจะเป็นใคร
เอาล่ะเมื่อพร้อมแล้วทีมงานมา

เอาอีก
ก็ไม่มีทางหมดผู้โชคดีจะเป็นใครสำหรับรอบนี้ รอลุ้นค่ะลุ้นลุ้นอยู่ค่ะลุ้นได้หรือยังคะ ยังเลยยังเลย แล้วเอ๊ะใครจะเป็นผู้โชคดี ได้แล้ว ไปแล้ว มอเตอร์ไซค์ลาย limited edition จะเป็นของใคร ได้ไหม มาไหม

ยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะครับ โชคดีกันจ

ให้มานั่งหน้าจอไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสอง
รอลุ้นในรายการตลอดข่าวเวลาเก้าโมงครึ่งนะคะครับ
ย้ำเลยนะฝามีค่าอย่าทิ้ง
ยิ่งส่งมากยิ่งมีสิทธิ์มากนะคะ ใช่แล้ว วันนี้ไม่เห็นค่า
เดี๋ยววันหน้ามาใหม่วันนี้ไปแล้ว เดี๋ยว

ไปไปดูรายการตลอดข่าวกันต่อก่อนไปค่ะ ไปครับ ไปซะคุณอะ ไปซะอะไรของคุณ
ไปตายแล้วให้รู้แล้วรู้รอด

เนาะ ครับ จ้ายินดีด้วยค่ะ
โชคดีก็ส่งฝากันเข้ามามากนะคะ